ดีนี่ซักผ้าและปรับผ้านุ่มออร์แกนิกสะอาดหอมนุ่มอ่อนโยนยอดขายอันดับหนึ่ง
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่สด ใหม่ ให้เยอะครับอืม
ทำไมวันนี้เสียงสุขุมขนาดนี้เสียงเรียบไหมปวดสิวที่หลังอืม
จริงจริงนะเนี่ย สิวขึ้นหลังเจ็บมากเลย เออเนี่ยจับแบบ สิวขึ้นที่หลัง
คุณไปทำคิ้วสวยสวยนะวันนี้นะ ไม่รู้คิ้วคุณเข้มไง ทำไมอะ เออที่หลัง
ตื่นมาเร็วอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะอย่าให้นอนอยู่บนรถจนถึงประมาณ
หกโมงอย่างนี้เธอตื่นมาสักยี่สิบสามสิบนาที วันนี้ขับรถเอง
อย่างนี้แองจี้อย่าให้หลับนึกออกป่ะบอกคนขับรถเอาที่ตี
ยุงอะหลับก็ตีเข้าไปจะได้แบบเออเก็บทรงไม่อยู่ไหนเล่า
สิเป็นยังไงวันนี้ เกษมไม่สงไม่อยู่อะไรไม่มีอะไร ไม่ได้เคี้ยวใบอะไร
มาใช่ไหมครับ ไม่มีไม่มีไม่มีนี่ไม่มีอ่านะเอาไปดูเรื่องแรก
วันนี้นะครับกรณีที่ ก่อนหน้านี้นะครับเป็นประเด็นข่าวคึกโครมเลย
นะครับก็คือเป็นคลิปที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับก็คือเป็นผู้จับ
ภูมิกับโจ้เนี่ยนะฮะไปก่อเหตุ เนี่ยนะครับคือใช้ถุงเนี่ย
ไปคลุม นะฮะในมุมของผู้ต้องหาจนกระทั่งเขาเสียชีวิตเนี่ยนะครับ
ล่าสุดนะฮะพลตำรวจเอกวิศนุประสาททองโอสถนะครับ
เจรตำรวจแห่งชาติครับก็เปิดเผยนะฮะบอกว่าทางสภ.นครสวรรค์นั้น
ได้แจ้งความดำเนินคดีนะครับกับพันตรวจเอกทิติสันอุทธนผล
ภูมิกับสถานีตำรวจภูทรเมืองนครสวรรค์นะครับคือตอนนี้เนี่ยนะฮะ
เรียกว่าออกหมายจับแล้วทั้งหมดเจ็ดรายนะครับแล้วก็เนี่ยฮะ
ควบคุมตัวได้สี่รายนะครับส่วนอีกสามรายนั้นยังคงหลบหนีอยู่นะครับ
แต่ว่าล่าสุดรู้สึกว่าจับได้อีกหนึ่งคนนะฮะก็คือดาบโบ้อ่า
ดาบโบ้คือดาบตรีวิสุทธิ์เนี่ยจับแล้วนี่นะฮะเป็นห้าแล้วนะฮะ
เห็นไหมครับจากตอนแรกเป็นสี่ข้างบนล่าสุดจับข้างล่างอีกหนึ่ง อืม
เนี่ยนะครับส่วนอีกสองคนเนี่ยนะฮะยังหลบหนีอยู่นะครับ
ก็คือร้อยตำรวจโทนะฮะธรณินกับอีกคนนึงฮะเนี่ย
ภูมิกับโจ้ เนี่ยนะครับก็คือเป็นประเด็นคึกโครมนะครับ
เพราะเรื่องนี้เนี่ยนะฮะจริงจริงแล้วเนี่ยประเด็นเนี่ย
มันมาตั้งแต่ช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วแต่ตอนนั้นน่ะ
คนยังไม่ค่อยได้ให้ความสนใจสักเท่าไหร่ นะครับ
จนกระทั่งมาถึงวันจันทร์นะฮะทนายเดชาได้มีการเอาเรื่องราวเหล่านี้มาเปิดเผย
นะว่ามันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นแต่ตอนนั้นเนี่ย
ก็ยังไม่สามารถลงดีเทลไปได้ว่ามันเกิดขึ้นจริงไหม นะครับ ค่ะ
เพราะคลิปมันยังไม่มีการปรากฏแต่มันมีการพูดกันแล้วล่ะ

ก่อน นี่นะครับปรากฏว่า ล่าสุดอย่างที่รู้กันนะครับ
กับโจ้หายตัว ยังตามจับไม่ได้นะครับ เนี่ยนะฮะ
มีการสั่งไล่ล่าแล้วนะครับเพราะว่ามีกระแสข่าวออกมา
หลายกระแสบางคนก็บอกว่าภูมิกับโจ้นั้นหนีไป อ่า
ประเทศเพื่อนบ้านนะอย่างสปลาวบ้างไปที่เมียนมาบ้าง
นะฮะบางท่านบอกว่ายังหรอกยังน่าจะอยู่ในประเทศไทยนี่แหละ
อืม เนี่ยนะครับคือวันนี้เองตำรวจเองก็ได้มีการเข้าไปที่บ้านของทาง
ฝั่งของทางภูมิกับโจ้นะฮะไปตรวจสอบนะครับ
แล้วก็ไปขอดูกล้องวงจรปิดภายในหมู่บ้านนะครับ
ถึงเส้นทางเข้าออกนะครับว่ามีเข้ามาหรือเปล่าเนี่ยนะฮะ
เรื่องนี้ก็เป็นประเด็นที่หลายคนเนี่ยให้ความสนใจนะครับ
รวมไปถึงเรื่องราวของผลการชันสูตรนะฮะที่ก่อนหน้านี้ไม่มีมีมีการเปิดเผยออกมานะครับ
บอกว่าผู้ต้องหานั้นนะฮะเสียชีวิตเนื่องจากสันนิษฐานว่านี่ฮะ
มีสารนะฮะคือสารเสพติดเนี่ยแหละครับทำให้เสียชีวิตเนี่ยนะครับ
ปรากฏหนังสือฉบับนี้เนี่ยนะฮะก็มีการถกเถียงกันเหมือนกัน
นี่นะสันนิษฐานอะเดี๋ยวขอขอดูเมื่อกี้นิดนึงนะฮะ อ่านี่นะฮะ
สันนิษฐานว่าพิษจากสารแอมเฟตามีนเห็นไหมฮะ เนี่ยนะครับ
ทีนี้ถามว่าประเด็นนี้มันเกิดอะไรขึ้นผมเองวันนี้มีโอกาสได้คุยกับคุณหมอ
ที่มีการชนะสูตร ท่านนี้เลยนะครับแล้วก็ลงใบนี้เลยนะฮะ
คือท่านเองก็พูดกับผมนะรู้สึกคุณหมอชื่อนัทพลนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ
คุณหมอก็บอกเลยบอกว่าอันเนี้ยมันเป็นการลงเบื้องต้นเอาไว้อืม
แต่ถามว่าทำไมถึงลงอันนี้ เขามีที่มาที่ไปครับ
เขาบอกว่าจริงแล้วในวันที่ตำรวจเอาร่างของมาวิน
คือคนเสียชีวิตเนี่ยนะฮะเอาไปที่โรงพยาบาลนะครับ
ปรากฏว่าทางตำรวจเนี่ยไปแจ้งกับหมอนะฮะ
ไปแจ้งกับหมอเนี่ยบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยชายคนนี้ เขาเนี่ย
วิ่งหนียาคือเหมือนเขาแบบเหมือนมียาเสพติดอยู่ในตัว
แล้วก็พยายามวิ่งหนีตำรวจตำรวจไปตามจับวิ่งวิ่งวิ่งหนีเสร็จปุ๊บตำรวจล็อกได้
พอล็อกได้เสร็จปั้งปรากฏว่าหลังจากนั้นกำลังยืนเจรจากันอยู่
เขาบอกคนร้ายคนนี้คือมาวินเนี่ยอยู่ดีก็หัวใจวายแล้วล้มลงไป
เขาพยายามช่วยแล้วแต่ช่วยไม่ได้ ก็เลยเอาตัวเนี่ย อ๋อเขาอย่างนั้น
มาส่งที่โรงพยาบาลคือหมอก็คือฟังในมุมของตำรวจไง
ก็คือเข้าใจเพราะว่าพออยู่ในพื้นที่เนี่ยที่โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์เนี่ย
ก็แน่นอนครับว่าเขาก็ต้องมีการส่งเคสไปที่โรงพยาบาลนี้ตลอดอยู่แล้ว
หลังจากนั้นหมอก็ผ่าชนะสูตร อืม
ปรากฏหมอเองเนี่ยไปเจอสารเสพติด อยู่ในร่างกายด้วยก็เลยได้มีการแจ้งตำรวจ นะฮะบอกว่าเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมีสารเสพติดแบบนี้นะอะไรเงี้ย
เสร็จปุ๊บปรากฏว่าหลังจากนั้นตำรวจคนเดียวกันบอกไงรู้ไหม ถ้าอย่างนั้นช่วยลงไปหน่อยได้ไหมครับว่าเอ่อจริงๆแล้วเนี่ย ผู้เสียชีวิตเนี่ย เสียชีวิตจากสารเสพติดเดี๋ยวผู้กำกับจะไม่สบายใจ อืม

เก็บไว้แล้วส่งให้เจรตำรวจเรียบร้อย
เดี๋ยวเชื่อว่าเรื่องนี้เดี๋ยวแกจะออกมาน่าจะออกมาแถลงเร็วนี้
หรือว่าทางเจรตำรวจน่าจะแถลงเร็วนี้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น

แล้วก็ส่วนใบชนสูตรเต็มรูปแบบนะฮะ
ก็คือเดี๋ยวรอสักพักนึงเนี่ยเดี๋ยวจะออกมาว่า
ชายคนนี้เสียชีวิตเนี่ยเพราะอะไร
ก็คืออาจจะเป็นแบบขาดอากาศหายใจอะไรอย่างนี้

แต่อันนี้ในเบื้องต้นเขาสันนิษฐานไว้อย่างนี้ก่อน
เพราะมันมีสารอย่างนี้อยู่ในร่างกายจริงจริงอืม

แต่ในมุมของอย่างเช่นรองแต้ม
แกก็บอกว่าแต่ถ้าไปลงแบบนี้
เขาก็เกรงว่าทางฝั่งของภูมิกับโจ้
จะเอาอันนี้ไปใช้เป็นหลักฐานได้เหมือนกัน

เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเอาไปเป็นหลักฐานได้หมด

แต่มองในมุมตำรวจเขาก็มองอีกมุมหนึ่ง
มันก็เป็นอะไรที่มันเป็นสองมุมแบบนี้เหมือนกัน

ที่หลุดออกมาสรุปเขาบอกเป็นศึกทนายจริงไหม

คือไอ้เรื่องคลิปศึกทนายเนี่ยมันเป็นอีกประเด็นนึง
ที่มันเป็นประเด็นผลผลพ่วงที่มันที่มันที่มันต่อเนื่องมา

คือทนายตั้มเองได้มีการนำคลิปนี้

มันก็มีสิ่งที่ทนายตั้มเขาพูดต่อเนื่องติดไป

กลับไม่เอาคลิปนี้ไปยื่นให้ตำรวจ
แล้วก็ในมุมของ ตำรวจชั้นผู้น้อยในนั้น

ส่วนคนที่ถูกพาดพิงไป

ได้คลิปนี้ไปเนี่ยเชื่อว่าน่าจะตั้งแต่วันอาทิตย์แล้ว

ทนายเดชาก็สวนกับทนายตั้มบอกว่า
การนำคลิปอันนี้ออกมาเปิดเผยเนี่ย
มันอาจจะเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่ทำให้ทางคนร้ายเนี่ยไหวตัวแล้วหนีได้
คือสองคนเขาก็จะมีมุมมองที่มันต่างกัน ค่ะ

คือการที่เอาคลิปมาเปิดเผยกับไม่เปิดเผย
ถ้าให้ตำรวจอย่างเดียวเนี่ยอันไหนเพราะเห็นดูใน
จากชาวเน็ตเขาก็บอกว่า คือณวันนี้มันมันตอบไม่ได้จริงจริงมันมันตอบไม่ได้ว่าอันไหนมัน
นะฮะแต่ทนายตั้มบอกว่าตำรวจชั้นผู้น้อยคนนั้นน่ะไปบอกเขาบอกว่า
ทนายเดชาเนี่ยมีคลิปแต่แรกอยู่แล้วแต่ไม่เอาให้ตำรวจ

เมื่อกี้ทนายเดชาเขาพูดอะไรเขาพูดถึงเรื่องนี้เหรอ
ไม่อันนั้นก็คือเป็นภาพภาพเฉยไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้
อย่างนี้จากนี้ไปกระบวนการสอบสวนตามหาตัวของภูมิกับโจ้ยังไงต่อครับพี่
ต้องใช้หลายคนก็ต้องใช้หน่วยฮานุมานหรือเปล่าหรือกลุ่มไหนจะไป
คืออันนั้นเป็นสิ่งที่เป็นสิ่งที่ ทางตำรวจคงต้องจัดการว่าจะต้องตามหากันยังไง
คือถ้าจะตามยิงผมว่าตามไม่ยาก ถูกไหม อืม
ขนาดเรื่องของ คนธรรมดาที่ไม่ใช่ตำรวจยังตามจับได้วันสองวันก็จับได้แล้ว
เรื่องตำรวจโจ้ ก็ต้องจับได้เหมือนกัน

พอด้วยความที่เขาเป็นตำรวจเนี่ย
เขาก็จะมียุทธวิธีชั้นเชิงในการที่เขาเรียนรู้มาก่อนอยู่แล้วว่า
คนร้ายมันหลบหนีไงเขาก็จะใช้ตรงนั้นแหละมาเป็นวิธีการในการหลบหนี
เขาจะรู้มากกว่าคนอื่นสองขั้นสามขั้น

ฉันเป็นคนเล่าข่าวฉันก็ต้องดูข่าวทุกคนสิว่า

เช้าตื่นมาฉันก็ต้องนั่งดูแล้วคนอื่นก็พูดอะไรกัน
ก็คือเขาก็คือ
คือเขาก็คือเขาคือเป็นกึ่งกึ่งติดต่อมาพอดีว่า
ภูมิกับโจ้เนี่ยเขาได้มีโอกาสพูดคุยกับคนคนหนึ่ง

ผมก็ทำขยี้เรื่องนี้ทำเรื่องนี้
จนกระทั่งทางฝั่งของของภูมิกับโจ้เนี่ย

ซึ่งแฟนเขาเองแฟนเขาเป็นพิธีกรอยู่ช่องวัน

ข้อความที่เขาส่งหาพี่หนุ่มเนี่ย

ผมรู้มาเนี่ยตั้งแต่วันเสาร์อาทิตย์แล้วว่ามีเรื่องนี้

พอตกคืนนั้นปุ๊บเนี่ยนะฮะ

ไอ้เจ้าไลน์อันนี้ส่งเข้ามา

ที่บอกว่าพี่หนุ่มเขาก็ฟังทั้งสองฝ่าย

นี่ไงแต่เขาบอกว่าสิบตำรวจตรีปวีกรเนี่ย
ที่เป็นหนึ่งในผู้ต้องหานี่เขาเปิดเผย

ที่ทำไปเพราะนายสั่งให้ทำต้องทำ
อยู่ในจุดตรงนั้นเนี่ยเราไม่สามารถทำอะไรได้

เราไม่สามารถทำอะไรได้เพราะผู้ต้องหาดิ้น
เมื่อถามว่าผู้กำกับโจ้เนี่ยพฤติกรรมเขาเป็นยังไง
เขาบอกว่าผู้ต้องหากล่าวว่าเพิ่งเคยเจอครั้งนี้
กล่าวว่าเพิ่งเคยเจอครั้งแรกตั้งแต่ทำงานมาห้าหกเดือน
ปกติแกเป็นคนโมโหร้ายอยู่แล้วเขาว่าอย่างนั้นนะครับ

ตำรวจที่โรงพักนี้น่าจะรู้ดีถ้าไม่ทำตามสั่ง
แกก็จะสั่งย้ายหรือไม่ก็ลงโทษให้อยู่เวรยาม
ก็คือตำรวจที่แบบว่าโดนโดนเรียกเข้าไปเนี่ยเขาว่าอย่างนั้นกัน

ยังอยู่ในประเทศไทยหรือไปประเทศเพื่อนบ้านแล้ว

แต่เขาบอกว่าบางคนก็บอกว่ามั่นใจว่ายังอยู่ในประเทศไทย
เนื่องจากที่ว่าเฮ้ยมันคงไม่ขยับตัวเร็วได้ขนาดนั้นหรอก

พี่หนุ่มมีโอกาสได้สัมภาษณ์คุณพ่อเขาด้วยนี่ใช่ไหมคะ
สำหรับของผู้เสียชีวิตตอนแรกเลยค่ะ

ไม่ได้สัมภาษณ์พ่อเขาแต่พ่อเขาเนี่ยไปสัมภาษณ์กับทางบิ๊กเกรียน

แล้วไปให้ข้อมูลว่าเขาไม่ได้ติดใจสงสัยเรื่องนี้
เพราะทางภูมิกับคนนี้เป็นคนดี

แล้วก็เรื่องของเรื่องทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
ก็คือลูกเขากับลูกสะพ้ายเนี่ยขับรถกันไป
แล้วปรากฏว่าหลังจากนั้นลูกชายเขาเอง

เหมือนกับเรื่อง อะไรสักอย่างเออ อะไรอย่างเงี้ยโรคประจำตัว โรคส่วนตัว โรคประจำตัว
แล้วตำรวจก็ช่วยส่งไปที่โรงพยาบาล
ตำรวจเนี่ยภูมิกับเองเนี่ยยังไปนั่งเกาะเขาคุก

แต่มันก็มีประเด็นข่าวเพิ่มเติมมาบอกว่า
จริงแล้วเนี่ยคือพ่อเองเนี่ย

อาจจะได้รับค่าตอบแทนหรืออะไรยังไงหรือเปล่า
อะไรอย่างเงี้อันนี้คือพ่อเองก็ต้องออกมายืนยัน

แต่ทีนี้ประเด็นที่มีการพูดคุยกัน
อยู่ดีตำรวจเอาเงินไปให้พ่อผู้เสียชีวิต

ถ้าเกิดว่าพ่อไปให้ปากคำที่มันเป็นเท็จ

เรื่องของเขาจะไปอะไรก็เรื่องของเขา
แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่พ่อไปบิดเบือนข้อเท็จจริง
หรือไปให้ข้อความอันเป็นเท็จกับทางตำรวจ
โดนทันทีเพราะภาพมันปรากฏออกมาแล้ว
แล้วข่าวนี้ประมาณว่าคนสนใจติดตามในโซเชียลนี่คือแบบ
อันนี้ยังไม่จบนะยังไม่ที่ผมพูดถึงเรื่องของหมอ
ที่บอกว่ามีสารเสพติดเพราะไปผ่าเจอนี่ถูกไหมฮะ
แต่ล่าสุดเนี่ยในเพจของบิ๊กกีเรนเนี่ยเขาบอกมาบอกว่า
ตอนนี้มีคนบอกว่าในร่างกายของ
คนตายเนี่ย ไม่พบสารเสพติด

คือตอนนี้ทุกอย่างเนี่ยมัน สับสนกันหมดเลย

ตอนที่คุณหมอเขาชนสูตรอะ
ถ้าเกิดเขาเชื่อไปแล้ว ค่ะ สมมุติว่าอ่าตามชันสูตรว่ามีมีสารอยู่ ไอ้คลิปนี้ไม่ต้องเปิดแล้วล่ะปิดไปเถอะ

แล้วปรากฏว่าตอนที่ตั้งแต่ครั้งแรกที่คุณหมอเขาผ่าพลิกศพอะไรอย่างนี้

เขาบอกร่องรอยที่ที่คอเนี่ยไม่มี

แต่มีรอยถลอกบนใบหน้าใช่ไหมอืม
คือเอาพูดตรงคือมันมันเป็นวิธีการ

พูดออกไปมันก็อาจจะอาจจะไม่ดีเดี๋ยวคนเอาไปทำกามกัน

ว่ามันทำยังไงอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย

อ่านั่นแหละ เพียงแต่ว่าตอนเนี้ยเดี๋ยวผมเชื่อว่าสุดท้ายเนี่ย น่า
ประเด็นกำลังจะเกิดขึ้นที่ตัวของ นิติเวช ไม่มี ไม่มีไม่มีสารเสพติดในนั้น
ตอนนี้คือต้องออกมาพูดให้ชัดแล้วว่าอะไรคืออะไรกันแน่
ไม่งั้นประเด็นเกิด อืม เนี่ยแหละนะ ตามหาไม่หาเจอหรอ
แต่ตอนนี้คือต้องตามหาในมุมของตัว พี่หนุ่มว่ามีโอกาสไหมที่ที่ทางภูมิกับโจ้จะขอเข้ามามอบตัวเอง
แบบเหมือนแบบรวบรวมอะไรหลักทางหลักฐานแล้วก็เข้ามาครบตำรวจ
แต่เขาบอกคดีนี้มีโอกาสประหารชีวิตได้เลยนะ อ๋อไม่ใช่มีโอกาสประหารชีวิต
ประหารชีวิตเลยนะ คดีนี้คือประหารชีวิตแน่นอนอ่า เพียงแต่ว่าสุดท้ายก็ต้องมีการ
ลดโทษมีอะไรยังไงกันไปอีกอะไรอย่างเงี้ยก็ เป็น อ๋อคือขั้นสูงสุดก็คือต้องประหารชีวิตถูกไหมฮะ
ถ้าถ้ามันเป็นแบบสมัยก่อนนู้นหลายๆปีนู้นก็คงต้องประหารชีวิต
นี่มีหมายจับออกมาสามข้อหาที่เขาบอกเอาไว้ เห็นไหม อืม เนี่ยนะ เออแต่ก็อย่างที่ผมพูดกัน
พูดบ่อยอะที่ผมพูดกันบ่อยอะเออโทษประหารชีวิตก็เหมือนผีอะ
รู้ว่ามีแต่ไม่เคยเห็น อืม อืม แต่เขาบอกว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐ
อาจจะต้องโดนประหารชีวิต หนักกว่าประชาชนทั่วไปเขาก็ว่าอย่างนั้น
ถ้าสมมุติเขามามอบตัวนะ แต่นอกจากจับได้หรือมอบตัวก็จะดูว่า
คดีมัน มัน มันมันไม่เกี่ยวหรอกแต่สุดท้ายเนี่ยคดีด้วยด้วยคดีอันนี้
ยังไงก็ต้องก็ต้องโดนโทษในประหารชีวิตแน่นอนอืม
แต่ตอนนี้คืออย่าเพิ่งพูดถึงเรื่องโทษเลยตามจับให้ได้ก่อน
จะจับได้หรือเปล่าเรายังไม่รู้เลยอยู่ในเมืองไทยหรือเปล่า
หรืออยู่ต่างประเทศ เขาจะโทรหาพี่หนุ่มอยู่ไหมคืนนี้
ไม่โทรหรอกเขาจะโทรหาพี่ทำไม ไม่อ่านี่นี่นี่นี่
ผมขออนุญาตนะล่าสุดนะฮะในบิ๊กเรียนลงผมขออนุญาตปิดปิด
มีอย่างนี้แล้วกันเขาเป็นผู้ตายนะ อะมาวิน ตรวจไม่พบสารเสพติด ตรวจ
บิ๊กเกรียน ล่าสุดเลยแล้วนิติเวชเขาจะออกมาพูดวันไหนนะคะ
พี่หนุ่ม นิติเวชเขามีแพลนว่าจะออกมาแบบพูดเรื่องนี้วันไหนไหมคะ
อะไรนะนิติเวศเขาจะมีออกมาพูดวันไหนไหมคะทางคุณหมอนิติเวศผมไม่รู้
พี่ไม่รู้แต่ว่าอันนี้คือเขาเท่าที่พี่คุยกับเขาเขาบอกว่าเขาเอาเรื่องทั้งหมดเนี่ย
หลักฐานทั้งหมดเนี้ยส่งให้กับทางเจรไปเรียบร้อย แล้วแล้วก็ให้ ปากคำหมดแล้ว อืม อ๋อ
และตัวเขาเองเนี่ยขออนุญาตยังไม่ให้ข้อมูลอะไรทั้งสิ้น
จนกว่าทางตำรวจจะมีการแถลง อืมมันก็เป็นข้อมูลของทางตำรวจเขา
แต่ตอนนี้มันมันสวนกันแล้วสองมุมอะไรอย่างเงี้ยนะ
ก็ไม่เกี่ยวกับยาเสพติดแล้วเพราะว่าผู้เสียชีวิตไม่มียาเสพติดอีก
อันนี้อันนี้ไม่รู้คืออันนี้เราก็ไม่รู้ข้อเท็จจริงเป็นยังไงอืม
หมอที่ผ่าบอกมีแต่อีกอันหนึ่งที่ลงบอกไม่มี
ผมก็เดี๋ยวต้องไปลองดูเดี๋ยวเดี๋ยวขอเดี๋ยวขอเช็คก่อน
เดี๋ยวรอติดตามกันต่อไปค่ะไปดูอีกเรื่องหนึ่ง
เรื่องของโควิดในวันนี้นะคะกระทรวงสาธารณสุขก็มีการรายงานสถานการณ์ในประเทศไทย
สำหรับผู้ติดเชื้อรายใหม่ค่ะ หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยสิบเจ็ด รายด้วยกัน
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมนะคะสองร้อยเก้าสิบเจ็ดรายค่ะ
ซึ่งยอดรวมผู้เสียชีวิตสะสมนั้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดสิบห้า รายนะคะ
ทางด้านในแพทย์เกียรติภูมิวงรจิตประหลัดกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
ก็มีการเปิดเผยหลังจากผู้แทนสมาคมพัฒนาคารไทยแล้วก็อีกแปดสมาคมเนี่ยนะคะ
เขามีการเข้าพบคุณอนุทินชาญวีรกูลเพื่อที่จะมีการยื่นข้อเสนอเกี่ยวกับเรื่องของ ต่างๆเนี่ย
กระทรวงสาธารณสุขพิจารณาหน่อยแล้วก็มีการผ่อนคลายมาตรการสำหรับร้านอาหารนะคะ
บอกว่ากระทรวงสาธารณสุขได้รับทราบข้อเสนอแล้วก็มอบให้กรมควบคุมโรคจัดทำแนวทางปฏิบัติ
สำหรับผู้ประกอบการนะคะโดยหลักการจะต้องมีการดำเนินการเพื่อความปลอดภัยในสามส่วน
ด้วยการมีอะไรบ้างหนึ่งเลยค่ะการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อม ไม่เสี่ยงต่อการแพร่กระจายเชื้ออย่างเช่น
ต้องมีการเว้นระยะห่างไม่แออัดอากาศถ่ายเทได้ดี
พนักงานต้องปลอดโรคโดยการได้รับวัคซีนครบสองเข็ม
แล้วก็ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันในการให้บริการลูกค้า
ลูกค้าต้องปลอดโรคอาทิเช่น แสดงหลักฐานการฉีดวัคซีน
ผู้ที่เคยติดเชื้อต้องหายแล้วหนึ่งเดือนแต่ไม่เกินสามเดือน
ก็จะมีการนำรายละเอียดเสนอต่อที่ประชุมสบคในวันศุกร์นะคะที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม
ทั้งนี้นางสุภานวิทย์เอี่ยมสกุลรัฐกรรมการสมาคมศูนย์การค้าไทย
ก็มีการเปิดเผยข้อเสนอของกลุ่มเก้าสมาคมธุรกิจนะคะ
บอกว่าแนวทางการขอเปิดธุรกิจที่สมาคมศูนย์การค้าไทยเสนอมาแบ่งเป็นสามระยะด้วยกันนะคะ
ระยะที่หนึ่งก็คือจะเริ่มวันที่หนึ่งกันยายนค่ะ
เปิดธุรกิจร้านอาหารและเครื่องดื่มให้สามารถนั่งรับประทานที่ร้านได้
เปิดธุรกิจก่อสร้างเฟอร์นิเจอร์แล้วก็ของตกแต่งบ้าน
คลินิกทันตกรรม ร้านนวดสปาเฉพาะนวดเท้า คลินิกเวชกรรม ธุรกิจเสริมสวย งดเว้นบริเวณใบหน้า
ธุรกิจไอทีอุปกรณ์สื่อสารและไฟฟ้า อาคารสำนักงานนะคะ
ธุรกิจบริการอย่างเช่นล้างรถซ่อมกุญแจปรายศนีย์เบตเตอร์เรด
อย่างเช่นพวกร้านตัดแว่นสนามกอล์ฟแล้วก็กีฬากลางแจ้งนะคะ
ส่วนระยะที่สองเริ่มวันที่สิบห้ากันยายนค่ะ
เปิดธุรกิจร้านอาหารแบบนั่งรับประทานที่ร้านได้
ธุรกิจเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายแล้วก็ธุรกิจสถาบันการศึกษา
ระยะที่สามเริ่มวันที่สามสิบกันยายนหรืออาจจะเร็วกว่ากำหนดนะคะ
ก็เป็นธุรกิจร้านอาหารแบบนั่งรับประทานได้เต็ม
ธุรกิจประกอบการสุขภาพแล้วก็สปาเครื่องเล่นเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่
ธุรกิจประเภทฟิตเนสแล้วก็ออกกำลังกายในร่ม
ธุรกิจโรงภาพยนตร์แล้วก็ห้องจัดเลี้ยง
ทั้งหมดนี้ก็เดี๋ยวเรารอดูรายละเอียดต่างในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้

คือพอสามสิบก็เหมือนเกือบจะร้อย

อันนี้เป็นข้อเสนอนะคะของทางสมาคมศูนย์การค้าไทย

ก็เดี๋ยวต้องดูอย่างที่บอกไปว่าสอบคอวันที่๒๗สิงหาคมนี้
ท่านจะมีการปลดล็อกมาตรการต่างอะไรยังไงกันบ้างนะคะ
คือยอดผู้ติดเชื้อน้อยแต่ยอดผู้เสียชีวิตยังสูงมากอยู่นะ

จริงทั้งหมดทั้งมวลสองปีที่เราเจอโควิดกันมา
ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเด็กจบใหม่ไม่มีงานทำ
หรือคนที่แบบว่าเริ่มได้งานไปแล้วก็ตกงาน
คือกลายเป็นแบบว่าสมัยเราเนี่ยกว่าจะเริ่มตกงานก็คือจะต้อง
เมื่อก่อนมันจะมีแต่ปัญหาว่าอายุเราแก่กันแล้ว
เราจะไปเอางานที่ไหน ทุกวันนี้โลกมันเปลี่ยนไปฮะ งานทำไม่ได้อืม
กลายเป็นแบบสามปีสี่ปีมาเนี้ยเด็กจบจบมหาลัยปุ๊บ
เฮ้ย จะเอางานที่ไหนทำ
วันนี้เลขาธิการสภาพัฒนาเศรษฐกิจแล้วก็สังคมแห่งชาติ
เขาเปิดเผยนะครับว่าภาวะสังคมไตรมาสสองในปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนี่ย
พบว่าการว่างงานเนี่ยยังอยู่ในระดับสูง
อันดับแรกเลยมาจากไหนจากผลกระทบของโควิดสิบเก้า
อัตราการว่างงานเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุด
เพราะฉะนั้นคนที่ว่างงานตอนนี้คิดเป็นผู้ที่ว่างงานเนี่ย
คือประมาณสักเจ็ดแสนสามหมื่นคนนะครับ
ในจำนวนนี้เป็นเด็กที่จบมาใหม่นิสิตที่จบปริญญาตรีมาใหม่เนี่ย
แสนกว่าคนเกือบสองจุดเก้าแสนคนก็คือ สองแสนเก้าหมื่น คน
ก็คือเกือบสามแสนคนอะแล้วก็เพิ่มขึ้นเป็นสิบ
แล้วก็ผู้ว่างงานที่เคยทำงานมาก่อนเอาอย่างนี้ดีกว่า
คนที่เคยมีงานมาก่อนแล้วก็ตกงานแบบกระทันหันเลยอะ
ในช่วงโควิดเนี่ยสี่แสนสี่หมื่นคนนะครับ

เมื่อพิจารณาระยะเวลาของการว่างงานพบว่า
ผู้ว่างงานเนี่ยมีแนวโน้มว่างงานนานขึ้นนะครับ
โดยนานกว่าสิบสองเดือนแล้วเม
คือบางคนเนี่ยโอเคบางทีเมื่อก่อนนี้สามเดือน

ทุกวันนี้เวลาว่างงานทีคือว่างเป็นปีนะ
คนที่ว่างงานที่มากกว่าปีนึงเนี่ย
มีถึง หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน คนนะฮะ
มันเพิ่มจากช่วงเวลาเดียวกัน
ของปีที่แล้วอะ หนึ่งจุดสอง เท่าเลยนะครับ
ซึ่งผู้ที่จบการศึกษาระดับอาชีวะก่อน
อาชีวะเนี่ยมีอัตราการว่างงานสูงขึ้นเป็น สามจุดหนึ่ง
ที่จริงแล้วเขาบอกอาชีวะเนี่ยเป็นอะไรที่ขาดแคลนที่สุด

แต่ก็ยังมีอัตราการว่างงานสูงถึง สามจุด
คนที่จบปริญญาตรีล่ะอุดมศึกษาเนี่ยว่างาน
เพราะฉะนั้นไอ้ทั้งหมดเนี่ยคนที่อัตราส่วนคนตกงานคนว่างงานเนี่ย
มันสะท้อนให้เห็นว่าการว่างงานในปัจจุบันเนี่ย
ปัจจุบันจริงแล้วอยู่ในกลุ่มแรงงานทักษะสูงด้วยซ้ำไป
คือว่างงานหมดเลยวิศวงหายหมดเลย
เพราะฉะนั้นสำหรับการว่างงานในระบบผู้รับประโยชน์

มีจำนวน สามแสนหนึ่งหมื่น คนเนี่ยนะคิด
เป็นสัดส่วนของผู้ที่ประกันตน
คือก่อนที่เขาตอนที่เขามีงานเขาก็จะประกันตนเอาไว้เนี่ย
ลดลงมาจากไตรมาสก่อนอย่างเล็กน้อยนะครับ

ขณะที่ผู้ประกันตนในมาตราสามสิบสามนะฮะ
รับประโยชน์ทดแทนกรณีการว่างงานด้วยเหตุสุดวิสัยเนี่ย
มีจำนวนถึงสามหมื่นสองพันเก้าร้อยยี่สิบคนนะฮะเพิ่มขึ้นจากเอ่อ

จากไตรมาสที่มีจำนวนเพียงเมื่อก่อนยังมีอยู่แค่เจ็ดพันกว่าคน

เพราะฉะนั้นคำถามหนึ่งว่าคนไทยเกิดมาแล้วเนี่ย
หนี้สินครัวเรือนเนี่ยมันมีเท่าไหร่นะครับ
วันนี้หนี้สินครัวเรือนไตรมาสที่หนึ่งเนี่ย
มีมูลค่า สิบสี่จุดหนึ่งสาม ล้านล้านบาท

เพิ่มขึ้นเนี่ย สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสก่อนคิดเป็น

ต่อผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศนะฮะ

มาตรการเลื่อนแล้วก็พักชำระหนี้ด้วย

เพราะว่าโอเคล่ะคนไทยเราไม่ได้

เพราะมีการพักชำระหนี้กันนะครับ
ทำให้ยอดหนี้เนี่ยคงค้างแล้วก็มันไม่ลดลงเลย
รวมทั้งครัวเรือนที่ไม่ได้รับผลกระทบ

ประกอบกับคุณภาพสินเชื่อยังต้องเฝ้าระวังกันอยู่
โดยสัดส่วนเพื่อการอุปโภคบริโภคเนี่ยนะครับ
เอาจริงเขาบอกว่ามันยังไม่ก่อให้เกิดรายได้ต่อสินเชื่อรวม
เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้ก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องดูว่า
เศรษฐกิจมันมันส่อสัญญาเขาบอกมากกว่าปีสี่สิบต้มยำกุ้งอีกนะฮะ
มีน้องคนหนึ่งส่งข้อความเข้ามาในทวิตเตอร์นะครับ
ชื่อน่าจะเป็นคุณแม่หรือ คุณแม่แหละทิพย์ ชื่อคุณทิพยรัตน์สิริ
เมื่อลูกสาวเจ็ดขวบดูข่าวใส่ไข่และถามแม่ทำไมหนูไม่เคยเห็นพี่หนุ่ม
ขึ้นเสียงใส่ป้ามดดำเลยมีแต่ป้ามดดำดุพี่หนุ่ม
พี่หนุ่มต้องเลี้ยงขนมลูกหนูแล้วนะ

ของพี่น่ะมันก็มีแต่คนบางคนมันมีเจ้ากรรมนายเวรเยอะกว่า
เวลาเจ้ากรรมนายเวรเขาทวงหนี้คืนเนี่ยมันหนักกว่า
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเป็นสิ่งที่เด็กเขาถึงได้พูดเนี่ยเห็นไหม
ลุงเป็นคนที่ไม่ค่อยไปขึ้นเสียงใส่ใครหรอกลูก

หนูจ๋าโรคอะเวลามันหกล้มมันเจ็บเนอะ
มันพื้นมันเจ็บไปหมดเลยนะแต่บางทีความอมหิตของคนอะลูก
อย่าฝึกเลยนะฝึกมันอมหิตเก่งๆอะได้ลูก พัก

ไปดูเรื่องน่ารู้นะคะเกี่ยวกับสมุน

จิมใบกระท่อมมีขายหมดแล้ว
เพราะว่าเขาปลดล็อกเรียบร้อยแล้วไงคะ
หลังจากที่พืชกระท่อมก็ได้รับการปลดออกจากสถานะยาเสพติดค่ะ
มาเป็นพืชที่ประชาชนนั้นสามารถที่จะปลูกเพื่อการบริโภค

แม้แต่ผู้ต้องขังหรือว่าผู้ที่อยู่ในระหว่างถูกดำเนินคดีเกี่ยวกับพืชกระท่อมค่ะ
ก็จะได้รับการปล่อยตัวแล้วก็ยุติคดี
โดยไม่ถือว่าเคยกระทำความผิด
วันนี้ทีมงานก็เลยมีการรวบรวมนะคะ
เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับกระท่อมเนี่ยนะคะ
มาเสนอต้อนรับการกลับสู่สถานะเขาเรียกว่าเป็นพืชยานะคะคุณผู้ชม
ก็คือกระท่อมนั้นเป็นพืชวงกาแฟ
มีถิ่นกำเนิดในเขตร้อนชื้นแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
โดยเฉพาะประเทศไทยมาลายูจนถึงเกาะนิวกินี
ค่ะพืชกระท่อมนั้นมีสรรพคุณทางยา
โดยสมัยโบราณเนี่ยมีการใช้ใบกระท่อม
เพื่อรักษาการติดเชื้อในลำไส้
มีการช่วยในเรื่องของการแก้ท้องเสียท้องร่วง
บรรเทาอาการปวดกล้ามเนื้อลดไข้แล้วก็ทำให้นอนหลับ
ไมทราไจนีนนะคะสารสำคัญที่พบในพืชกระท่อม
ออกฤทธิ์บรรเทาอาการปวดแล้วก็ต้านการอักเสบค่ะ
อกจากนี้นั้นยังพบสารสกัดจากใบกระท่อมที่สำคัญ
ที่มีฤทธิ์ระงับปวดได้คล้ายกับการใช้มอร์ฟีนด้วย
พืชกระท่อมไม่ถูกวิธีมีอันตรายต่อสุขภาพนะคะ
ถ้าใช้ในปริมาณที่สูงเนี่ยจะมีฤทธิ์กล่อมประสาท
ถ้าเสพไปนานนั้นอาจจะมีอาการท้องผูกนอนไม่หลับ
แล้วก็มีอาการหวาดระแวงด้วยนะคะดังนั้นใช้แต่พอดีนะคะ
จากพืชสมุนไพรกลายเป็นสี่คูณร้อย
คูณร้อยคืออะไรโดยเริ่มแพร่หลายในกลุ่มวัยรุ่นในจังหวัดชายแดนภาคใต้อะค่ะ
ถูกควบคุมครั้งแรกในสมัยรัชกาลที่
แปด เจ็ด พรบยาเสพติดให้โทษฉบับที่แปดให้สถานะใหม่พืชกระท่อม
พืชกระท่อมกำลังจะมีกฎหมายเป็นของตัวเอง
พืชกระท่อมในต่างประเทศ
และสิบ ใบกระท่อมต้านโควิด สิบเก้า นั้นเป็นข่าวปลอมนะคุณผู้ชม
ไม่ใช่ ยังไม่มีใครยืนยันได้
ไม่เคยแต่เขารู้ฉันเห็นแบบว่าคนที่แบบต่างจังหวัดนะ
เขากินแบบว่าคนที่เป็นเบาหวานอะไรอย่างนี้
เขาจะกินแบบว่าเขาเชื่อเขาเชื่อกันว่า
แต่ยังไม่มีอะไรรับรองนะว่าน้ำตาลมันลงหรืออะไรอย่างเงี้ย ไม่เคยเลย ไม่เคย

พี่เป็นคนพี่แพ้พี่แพ้พวก อะไรนะ

คือแต่ก็ต้องระวังนะบางทีแบบคนที่แพ้ก็
ไม่ใช่มันมีคนแพ้ก็แพ้เลยนะ แพ้ก็แพ้
คนที่หยอดดีก็ดีเขาถึงบอกว่าให้ไปหาหมอ

ตามโรงพยาบาลนั้นมันจะมีแพทย์ทางเลือก
ที่เขาจะมีความรู้เกี่ยวกับพวกนี้โดยตรงแพทย์สมุนไพรอย่างนี้

ใช้มากเกินไปก็ไม่ดีนะคะ

ประชาชนแบบให้ดูว่ามันมีประโยชน์ไงบางคนกินผิดกินถูก
กินสดกินดิบกินต้มกินแบบไงไม่รู้

หนูเห็นเขา เด็ดจากใบแล้วก็เคี้ยวเลยคุณแม่
นี่แหละก็ใช้ในปริมาณที่พอเหมาะคุณผู้ชมดีที่สุด

อันนี้ที่จีนนะฮะมีกรณีของลูกชายคนหนึ่งนะครับ
ทำร้ายทีวี พังทีวีทุบทีวี
นี่นะฮะก็คือเรื่องนี้นะครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เมืองเฉินตู
มณฑลเสฉวนที่ประเทศจีนเนี่ยนะครับเห็นไหมฮะ
เด็กคนนี้เนี่ยครับ กำลังดูทีวีอยู่ฮะ

เพราะจู่เนี่ยเด็กชายคนนี้ครับไปหยิบรถของเล่นขึ้นมาแล้วปาไปที่โทรทัศน์อย่างแรง อืม
จอดับไปครึ่งหนึ่งนะฮะ เนี่ยหลังจากนั้นก็โพสต์ภาพสุดเท่นี่ดูดิฮะทุ่มอย่างนี้นะฮะ
เด็กชายไม่ไม่พอใจนะฮะไปหยิบถังสีขาวแล้วก็ทุบอีกทีนึง
แล้วก็กระโดดโลดเต้นด้วยความดีใจนะครับที่ตัวเองเนี่ยนะฮะ ทำร้ายทีวีแบบนี้ทำลายทีวีแบบนี้นะครับ
ปรากฏว่าเรื่องนี้ถึงบางอ้อแล้วฮะ คือนางหลิวแม่ของเด็กคนนี้ก็เปิดเผยครับบอกว่า
คือก่อนเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยนะฮะเธอปล่อยให้ลูกชายของเธอเนี่ยนั่งเล่นอยู่ในห้องนี้ตามลำพัง
และตัวเธอเองเนี่ยนะฮะไปเข้าห้องน้ำครับก็คิดว่าลูกชายเองคงจะดูหนังเรื่องนี้อยู่ปรากฏว่า
อุลตร้าแมนอยู่แล้วเห็นอุลตร้าแมนเนี่ยมันโดนสัตว์ประหลาดเนี่ยนะ

การของเด็ก เหมยโอ้เยอะกว่า ไม่มีแล้ว
นู่น พี่พี่มดดำมาซื้อเทียบ
แต่ทีวีวันวันหนึ่งอะ เราก็ทำอาชีพทีวีก็ไม่รู้ตรวจงานไม่เป็น
จากจออย่างนี้ตรวจไม่เป็นอะเนาะ จริงพี่ตรวจจากจอทีวี
เวลาตรวจงานก็ตรวจจะยิงเข้าจอใช่ไหมถึงทุกวันนี้
โถเดี๋ยวตรวจผ่านจอทีวีกดปุ่มโทรศัพท์ยังกดได้แค่
เขียวกับแดงเลย โทรเข้ากับโทรออกเหรอ อ้าววันนี้ฮะที่
นครราชศรีมาก็มีพิธีบำเพ็ญกุศลศพของนางนงรักที
ระรัตนานนท์อายุเจ็ดสิบแปดปีเนี่ยนะฮะ โดยมีการเป็นไงกด
ปุ่มเขียวกับปุ่มแดงโบราณ ก็คือโทรเข้าโทรออกอะ
แต่สมัยโนเกียสมัยก่อนเธอคิดได้เนอะ ปุ่มเขียวปุ่มแดง
สมัยมือถือรุ่นแรกแรกอะ เดี๋ยวนี้มันไม่มี เดี๋ยวนี้มันไม่มี
ปุ่มเว้ย เขาบอกว่าดูนะฮะว่า เดี๋ยวนี้เลื่อนไปเลื่อนมา
การปกติแล้วเนี่ยเมนเผาศพเขาจะตกแต่งด้วยดอกไม้
ถูกต้องไหมอันนี้เขาไปเปลี่ยนฮะไหนก็จะต้องเสีย
เงินอยู่แล้วเขาเปลี่ยนไปการตกแต่งเมนเผาศพด้วยอาหาร
แห้งประกอบไปด้วยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบซองบะหมี่
กึ่งสำเร็จรูปแบบถ้วยข้าวสารเครื่องดื่มกาแฟสำเร็จ
รูปชนิดซองนี่คุณดูสิเป็นอย่างนี้เลย จะได้ไปใช้
กันต่อได้อะไรอย่างเงี้ยบริจาคได้ต่อ เสร็จปุ๊บเขาก็จัดเหมือนจัดดอกไม้
แต่กลายเป็นแบบของอุปโภคบริโภคหมดเลยนะฮะเขาบอกว่าประดับตรงเนี้ยทั้งหมด
บริเวณทางขึ้นรอบบริเวณเมนเผาศพแทนที่ประดับประดาด้วยดอกไม้
สร้างความสวยงามแปลกตาไม่แพ้การจัดดอกไม้เลยนะฮะ
นี่ไม่ได้ใช้ดอกไม้เลยนะแต่ใช้เป็นแบบว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
เป็นอะไรอย่างนี้ตลอดเนี่ย เป็นสีสีเหมือนกัน
คือลูกชายของเขาเนี่ยบอกว่าแม่ของเขาเนี่ยมีนิสัยชอบช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส
เพื่อเป็นการสืบสารความตั้งใจของแม่เขาจึงได้ปรึกษากับพี่น้อง
แล้วก็มีแนวคิดว่าโอเคล่ะวันนี้เขามีตู้ปันสุกใช่ไหม
โดยการนำเอาอาหารแห้งมาแทนดอกไม้
ซึ่งรายการตกแต่งในครั้งนี้เขาใช้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะฮะข้าวสารอาหารแห้งเนี่ย
พร้อมของใช้ต่างเนี่ยกว่า ห้าพัน ชิ้น มาประดับประดาอย่างเงี้ย
หลังจากเสร็จงานศพปุ๊บก็ตั้งใจเอาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปข้าวสารที่ใช้ตกแต่งทั้งหมดเนี่ยไปมอบให้กับโรงพยาบาลสนาม นะฮะที่อำเภอห้วยแถลงมีแปดแห่งโรงพยาบาลสนามนั่นนะเพื่อไปแจกจ่ายให้คนที่อยู่ตรงนั้นบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็ประชาชนที่กำลังประสบปัญหาเศรษฐกิจอยู่ซึ่งก็เป็นไอเดียที่ดีนะฮะ เนี่ย อืม อืม ใช่ ไอเดียดีมากเลยเพราะว่าบางทีดอกไม้เวลามี

ก้าก่อนนะฮะเป็นเพื่อนที่ดีเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันยืนยันไม่มีเรื่องมือที่สามอย่างแน่นอนส่วนเรื่องที่บอกว่าเลิกคบกันเนี่ยเพราะผู้จัดการสั่งเป็นไปไม่ได้ เพราะพี่ปูไม่มีสิทธิ์มาบอกแบบนี้เรื่องการทำงานจะรู้ว่า
ยุ่งนะฮะที่ผ่านมาตนตัดสินใจเองตอนนี้รู้สึกสงสารพี่ปูแล้วก็
สงสารโบด้วยเพราะว่าน้องกดตอบผิดคนจริงๆที่ตนกำลังศึก

ว่าเหมือนแบบ เอ่อกลุ่มรักภูมิกับโจ้
สนับสนุนตำรวจกำจัดอาชญากรรมค้ายาเสพติด ไอ้เรื่องนั้นก็เรื่องหนึ่งไม่เกี่ยว

ตักกะผิดอันนี้เหมือนที่พี่ชอบใช้คำนี้นะตักกะคุณน่าจะมีปัญหาแล้ว
เมื่อมีคนบางกลุ่มเชียร์คนร้ายฆ่าคนตาย
ขณะที่บางคนแสดงความเห็นบอกว่าเพจนี้อาจเป็นแค่บ่อล่อ
เพื่อเปิดมา ล้อเลียนหลอกด่าภูมิกับโจ้เท่านั้น

เออเนี่ยเรื่องเนี้ยพอดีพี่เป๊กสัญชัยเนี่ย
แกอยากจะชี้แจงนะเรื่องของของการฉีดไฟเซอร์แก
แกส่งมาหาผมเหมือนกัน อ่าลองลองลองดูหน่อยเป๊กห้าเข็มนะ ค่ะ
คืออย่างนี้พี่เป๊กเขาแบบชี้แจงแบบละเอียดยิบเลยนะคะ
หลังจากมีการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดไปห้าเข็มนี่แหละค่ะ
จากกรณีที่คุณเป๊กสัญชัยได้โพสต์ภาพ
ขณะกำลังบูสเตอร์วัคซีนเข็มที่ห้าที่ประเทศสหรัฐอเมริกา
ทำให้หลายคนนั้นสนใจกันเป็นอย่างมากค่ะ
ล่าสุดเจ้าตัวก็ออกมาชี้แจงนะระบุบอกว่า
อยากขอชี้แจงหน่อยครับที่ฉีดไปห้าเข็มเนี่ยเพราะว่า
มันมีความเป็นมาเป็นไปแบบนี้
เริ่มจากเข็มแรกเนี่ยอย่างที่รู้กันว่าผมอยู่ในกลุ่มเสี่ยง

ก็เลยได้ฉีดวัคซีนเข็มแรกประมาณเดือนพฤษภาคมนะคะ

ส่วนเข็มที่สองก็ห่างกันหนึ่งเดือนพอดี
หลังจากนั้นก็มีการเดินทางมาที่อเมริกา
หลังจากฉีดเข็มที่สองแล้ว๑เดือน
ถ้านับจากเข็มแรกก็คือสามเดือนนะคะ
พอมาถึงก็ได้ตรวจภูมิคุ้มกัน

หรือว่าค่อยลดลงตามระยะเวลาที่วัคซีนเป็นผล
จากนั้นก็ทำตามขั้นตอนของการฉีดวัคซีนที่อเมริกา
ก็คือฉีดเข็มที่สองหลังจากเข็มแรกเนี่ยผ่านไปหนึ่งเดือนนะคะ
ณเวลานี้คนอเมริกันส่วนใหญ่เริ่มบูสเตอร์กันแล้ว
เนื่องจากว่าเริ่มฉีดวัคซีนกันมาตั้งแต่ต้นปี
ส่วนตัวผมนั้นกำลังจะเดินทางกลับเมืองไทย
อย่างที่รู้กันว่าไทยนั้นยังมีการระบาดอยู่อย่างหนักพอสมควร
และอย่างที่บอกว่าผมเองนั้นอยู่ในกลุ่มเสี่ยง
เลยได้ปรึกษาคุณหมอประจำตัวที่กรุงเทพ
และที่อเมริกาว่าผมควรบูสต์อีกหนึ่งเข็มไหม
ก่อนที่ผมจะเดินทางกลับไทยเร็วนี้
คุณหมอมีความเห็นว่าให้ไปฉีดได้
จึงกลายเป็นบูสเตอร์โมเดอร์น่าเข็มที่สามก็แค่นั้นครับ
ในส่วนของอาการข้างเคียงนะคะ
ได้เมื่อไหร่เนื่องจากว่าวัคซีน
ก็มีระยะเวลาการทำงานได้อยู่ในระยะหนึ่ง

แล้วเมื่อกี้ที่คุณเป๊กเขาลงรูปเห็นไหม
เขาดูรายการข่าวใส่ไข่อยู่นะ

นิ้วเห็นไหมเป็นรูปไข่สีเขียวได้นะ

ปีนี้ก็ชัดเจนอธิบายแบบชัดเจนแล้วนะคะ

แม่บินไปเลยแม่ไปก็กักตัวเข้ากับเดือนนึงอะ

ทำแฉ ถ้าเกิดเขาไปฉีดวัคซีนที่ต่างประเทศ

รอมันมาเมืองไทยรอความหวังเมื่อไหร่เมืองไทยจะมา
ก็รอแค่นั้นจะไปอู๋จะต้องไปหยุดหยุดงานทั้งทุกวันนี้

มีงานให้ทำจงจิกเอาไว้
ที่ ได้น้องกลัฟเนี่ยมาเป็นพระเอกนะฮะแล้วก็นางเอกรุ่นพี่คือเจนนี่
นี่นะฮะคุณเจนนี่เทียนโพสุวรรณ นะครับ
ล่าสุดก็เอาทำโซเชียลแทบแตกนะฮะก็มีการเปิดเผย
เพราะเขาจะต้องเรียนเขาต้องเขาต้องเล่นเป็นช่างแต่งหน้าให้กับทางคุณเจนนี่
คุณเจนนี่ในเรื่องนี้จะเล่นเป็นเหมือนกับเป็นนางเอกอะเป็นนางเอกหนังเลยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วกราฟเนี่ยก็คือจะเป็นเหมือนแบบคนที่มาคอยแต่งหน้าให้เป็นอะไรอย่างเงี้ย

ทัวร์เพื่อจะให้ไปลงไปลงด่า account นี้แล้วก็เผื่อให้คนเข้ามาดูแล้วก็เปลี่ยน เป็น เหรอ พี่ไม่รู้หรอกน้องต้องการอะไรอะนะแต่ถ้าถ้าน้องคิดแบบนี้จริงๆนะชีวิตน้องเนี่ยนะ ต้องเอาเท้าเนี่ยขึ้นไปเดินเอาเอาเอามือเนี่ยเดินแทนเท้าแล้วเอาเท้าชี้ฟ้า เชื่อพี่คือน้องมีความคิดแบบนี้ไม่ถูกต้อง คือผม ไม่รู้จะพูดยังไงอะแต่ว่ามัน ตอืม คือแปลกประหลาดใช่ไหม อะ รรกะมันไม่ได้อะคิดแบบนี้

เป็นเรื่องจริงเราก็ไม่ได้ไปกล่าวโทษนะถ้าเป็นเรื่องจริงคือเขาไปรีดเงินสองล้านแล้วใช้ถุงคลุมหัว ผู้ต้องหานึกออกไหมฮะต่อให้คนนั้นสมมติเขาเป็นพ่อค้ายาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าฆ่าคน ตาย
เขาถูกจับแล้วก็สามารถดำเนินดำเนินคดีตามกฎหมายได้ไม่ได้หมายความว่าคุณจะ
ต้องเอาถุงไปครอบหัวเขาสามชั้น ไม่ใช่จะไปฆ่าใครก็ได้อะ อืม จนเขาตาย คือมันเป็นวิธีที่มันไม่ถูกต้องไง อืมไปแล้วไปแล้ว ไปนี่เขาบอกว่าเนี่ยอาจจะออกหมายจับพ่อเหยื่อแล้วนะ เอาแล้วเออนี่ไงฉันจะไปดู อ่า